คุณผู้ชมคะคลิปนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นไปแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่มีตำรวจนครบานถูกรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เบื้องต้นโคศกกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่ารู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วสองคน

คนขับรถเมล์มาช่วย ใช่ค่ะ คลิปนี้เพจดาวแปดแฉกเอามาโพสต์ไว้นะคะบอกว่าวัยรุ่นทำร้ายตำรวจ รถจักรยานยนต์เนี่ยล้มเลยรุมทำร้ายเลยแถวแถวถนนเพชรบุรีนะคะในกรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ ประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนหลังยุติการชุมนุมที่แยกราชประสงค์ก็มีกลุ่มอ๋อเหรอฮะ ครับ ครับวัยรุ่นทำร้ายสิบต

จากยางโทนพบหมู่สนทุ่งมหาเมฆ

เขาก็กลัวนะคะเพราะว่าวัยรุ่นก็หลายคน

กลัวว่าปล่อยผ่านไปแล้วมาเห็นข่าวอีกวันนึงเนี่ย
คนที่ถูกทำร้ายบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเขาคงรับไม่ได้ไปตลอดชีวิต
ว่าเขาเห็นแล้วเขาไม่ช่วยเขาเลยตัดสินใจช่วยนะคะ
คือวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่เกิดเหตุ
ใต้สะพานลอยถนนเพชรบุรีใกล้กับแยกมิตรสัมพันธ์นะคะ
ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ใกล้ตรงนั้นนายสนาม
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุชาวบ้านก็นอนกันแล้วแหละ
ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายก็เลยรีบออกมาดู
เห็นกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายคนอยู่กลางถนน
เขาไม่รู้หรอกค่ะว่าคนที่ถูกทำร้ายเป็นตำรวจ
หรือไม่ใช่ตำรวจครับสุดท้ายเขาก็เห็นว่าเออ

และกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็แยกย้ายหลบหนีกันไป แป๊บเดียวเองนะมันไม่ได้นานนะ ใช่ไหมล่ะ ถึงมารู้ว่าเป็นตำรวจ ไม่รู้ด้วยเพิ่งมารู้ตอนที่ตำที่ตำรวจเขาเขามาเอารถ เออเห็นตำรวจฝั่งนู้นมายี่สิบสาม
คนเราก็เอ้าอุ้ย ตำรวจเมารถมีอะไรกันบ้างเราก็ยังนั่นอยู่เลย ไม่ได้คิดว่า กลุ่มวัยรุ่นมัน ตีตำรวจ โฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจังหวะที่
ตำรวจรีชัยพลกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
หลังเลิกปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ไปติดไฟแดงอยู่
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถผ่านมาเห็น

แต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าตำรวจที่ถูกทำร้าย

เหมือนกับมีเสื้อคลุมอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ไม่แน่ใจว่าวัยรุ่นที่มาทำร้ายเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าเป็นตำรวจนะคะ
คือตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนที่ก่อเหตุ
ดูจากในคลิปแล้วเนี่ยคาดว่าวัยรุ่นที่มาก่อเหตุ
น่าจะมีประมาณหกคนรู้ตัวแล้วสองคน
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างตามตัวมา

ทางโฆษกองบัญชาการตำรวจนครบานบอกแบบนี้
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า
เหตุการณ์อันนี้มันก็คือตำรวจปฏิบัติหน้าที่
ดูแลการชุมนุมเสร็จแล้วก็กำลังกลับบ้าน
ระหว่างทางมาถูกทำร้ายแบบนี้ถือว่าถูกทำร้ายขณะปฏิบัติหน้าที่ไหม

โศกบอกว่ามันใช่นะคะถือว่าระหว่างปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ดังนั้นคนที่ก่อเหตุก็จะถูกดำเนินคดีข้อหามาตราสองเก้า
คือโทษมันหนักกว่าทำร้ายร่างกายปกติไงฮะ
เป็นการทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่

เพราะว่ารถจักรยานยนต์ของตำรวจก็ได้รับความเสียหาย
ส่วนอาการของสิบตำรวจรีชัยพลบาดเจ็บแต่ไม่ถึงขั้นสาหัสค่ะ
ชายโครงด้านขวาฟกช้ำมีบาดแผลเล็กน้อยตามตัว
ตอนนี้รู้สึกตัวแล้วนะคะอยู่โรงพยาบาลตำรวจค่ะ
คำถามก็คือว่าไปทำร้ายร่างกายเขาทำไมเนี่ย
ใช่ไหมจะมีสาเหตุอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ไปทำร้ายกันอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ